ส่วนคุณชูวิทย์ยังเดินหน้าต่อต้านกัญชาเสรี
แล้วไปที่ร้านกัญชาร้านหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยบอกนี่ไงนี่ไงเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขไม่มาจัดการไม่มาดำเนินการ

ใช่ไหมหน้าโรงเรียนนี่ใช่ไหมเด็กเล็ก
นี่เป็นโรงเรียนเซนโยเซฟเนี่ยดูเด็กผู้หญิง สี่ห้าพันคนที่ถนนคอนแวนต์แล้วไปดูดิมันมาเปิดร้านกัญชา
อยู่หน้าโรงเรียนเลยแล้วไอ้กระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่
นี่คือมรดกบาปของนายอนุทิน
เนี่ยร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะแล้วเปิดได้ยังไง
กระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้เปิดได้ยังไง
บุหรี่เหล้าเขายังไม่ให้ขายในปั๊มน้ำมัน
ไม่ให้ขายใกล้โรงเรียนนะมหาวิทยาลัยก็ไม่ให้ขายร้านเหล้า
แต่ไอ้นี่มันเปิดร้านกัญชาหน้าโรงเรียนเซนโยเซฟ
ที่คอนแวนศรีลม มันไหวเหรอ
โอ้โหนี่ข้ามฝั่งถนนมาเจอเลยนะ
ค่ะ คือไม่ใช่สีลมที่เดียวนะ
เดี๋ยวคุณชูวิทย์พาไปอีกที่คุณผู้ชมดูเห็นแล้วจะตกใจ
เอาอันนี้ก่อนคลิปนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ
โพสต์ลงเพจเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับบอกว่า
มีร้านขายกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเซ็นโยเซฟคอนแวน
ย่านศรีลมหลังจากมีผู้ปกครองส่งคลิปมาร้องเรียน
คือในร้านขายกัญชาคุณชูวิทย์บอกมีดอกกัญชาด้วย

มีส่วนผสมของกัญชงและกัญชาคุณชูวิทย์ตั้งคำถามว่ากระทรวงสาธารณสุข
ปล่อยให้มีการเปิดร้านกัญชาหน้าโรงเรียนได้อย่างไรนะครับทั้งที่ร้านเหล้าร้านขายบุหรี่เนี่ย
เขายังห้ามเปิดใกล้สถานศึกษาเลยช่วงบ่ายช่วงบ่ายคุณคุณชูวิทย์นะลงพื้นที่ร้านขายกัญชา
ที่หน้าโรงเรียนเซนโยเซฟนะครับอีกครั้งหนึ่งไปพบว่าร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยห่างร้อยเมตรนะครับ
แล้วร้านปิดชั่วคราวเก็บอุปกรณ์ในร้านออกไปหมดแล้ว
คุณชูวิทย์ระบุบอกว่าในกรุงเทพมหานครมีร้านขายกัญชาหน้าสถานศึกษาหลายแห่ง
ขอเรียกร้องไปยังประหลัดกระทรวงสาธารณสุขอ้าวทำไมเรียกร้องประหลัดอะ
คือตอนนี้รัฐบาลรักษาการไงก็เรียกร้องประหลัดนะครับ
ราชการประจำบอกควรออกระเบียบข้อห้ามนะครับ
เช่นเดียวกับไอ้กฎหมายสถานบันเทิงอะร้านขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์น่ะ
ห่างออกมาสิจากสถานศึกษา ถ้าไม่เร่งแก้ไขภายในเจ็ดวัน
จะพาผู้ปกครองกับนักเรียนบุกกระทรวงสาธารณสุขครับ
กระทรวงสาธารณสุขผมถามจริงเถอะหัวใจคุณเนี่ยเป็นหมอ
เป็นหมอคนหรือหมอผี ผมว่าคุณเป็นหมอผีมากกว่านะ
เพราะถ้าคุณเปิดขายเสรีอย่างนี้หน้าโรงเรียนขายกัญชาได้
นี่ใจกลางกรุงเทพนะครับศรีลมนะครับแล้วผมยังไม่พูดถึงโรงเรียนอื่นอีก
เยอะแยะไปหมดคุณเอาสมองไปคิดเรื่องกฎเกณฑ์
คุณไม่ได้ทำเลยผมไม่รู้ว่าผลนี้เนี่ยมาจากไหน
มันมาจากรัฐมนตรีหรือมันมาจากนโยบายใครก็แล้วแต่
วันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วสำนักงานเขตบางรักว่าไงอะ
สำนักงานเขตบางรักชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ร้านดังกล่าวแล้วพบว่ามีการจำหน่ายส่วนของดอกและน้ำมันกัญชง
ซึ่งไม่ได้เป็นส่วนผสมของอาหารที่จำหน่ายภายในร้านแต่อย่างใด
และทางร้านได้รับใบอนุญาตถูกต้องด้วยส่วนความเหมาะสมในการตั้งร้านใกล้สถานศึกษานั้น
อยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างหารือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อพิจารณาว่า
จะดำเนินการอย่างไรต่อไปโอ้โหคือคำพูดมันดูสวยนะ
อยู่ระหว่างการหาลือหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปก็คือ
ยังไม่รู้จะทำยังไงอะ มันแปลว่าอย่างนี้เออโอ้โหคุณผู้ชม ครับ
ลูกใครอยู่สตรีวิทย์บ้าง ลูกใครอยู่สตรีวิทยาราชดำเนินบ้าง ค่ะ มีเหรอ
น่าเกลียด ไม่ไม่ใช่สตรีวิทย์น่าเกลียดนะ นี่คือร้านกัญชาคุณผู้ชม
ปูเสือแล้วนั่งกันแบบนี้ริมถนนในลักษณะคล้าย คล้ายกำลัง
ฟืดกันอยู่เหรอ พี่เบิร์ตชุดนักเรียนเหรอ ชุดนักเรียนหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ
นะแต่ไอ้ที่ชุดชุดไม่นักเรียนเนี่ยนอนอยู่นอนพาดขาอยู่คนนึง
แล้วก็ชุดดำไหวไหม อะผมถามคุณผู้ชม เฮ้ย นี่สูบกลางแจ้งนี้เลยเหรอ?
พี่กัญชา lover ที่ที่ที่ดูแลตัวเองได้อย่าโกรธเบิร์ต แต่ถามว่าถ้าจะนั่งพีกันแบบเนี้ย ครับ
หน้าโรงเรียนอะ ไหวไหม คุณผู้ชมไหวไหม นะตอบมาใน เฟซบุ๊ก หน่อยเดี๋ยวเบิร์ตรออ่าน
ไหวไหม โอ้โห โอ๊ยปวดหัวค่ะคุณผู้ชม